คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปอีกหนึ่งสถานที่
ไปกราบไหว้ไปขอพรเสริมสิริมงคลกันหน่อย

สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปไหว้พระในช่วงปีใหม่
ช่วงนี้ก็ยังคงเดินทางไปไหว้พระกันได้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปธรรมดาเนี่ย

ไปทั้งทีต้องไม่ธรรมดา

คุณคิดว่าอันนี้คืออะไรคะ?

งานนี้ปิดลูกนิมิตฝังทอง
ถูกต้องปิดทองฝังลูกนิมิตร
จะปิดลูกนิมิตฝังทองทำไมล่ะคุณชนะ

ใหญ่ขนาดมหือมานี่แหละค่ะ
เป็นลูกนิมิตรนะคะขนาดนี้ไม่รู้จะฝังลงไปยังไง

อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
พระอาจารย์แป๊ะหรือว่าพระครูยะติธรรมานุยุทธ์

งานนี้ค่ะนอกจากทางวัดจะจัดงาน
ปิดลูกนิมิตฝังทองอะไรของคุณชนะเนี่ยนะ

ปิดทองฝังลูกนิมิต
เพื่อแจกจ่ายให้กับวัดในถิ่นกันดาลทั้งหมด

ทางวัดสว่างอารมณ์เขายังมีการปรับสถานที่ให้ดูสวยงาม
แล้วก็เข้ากับบรรยากาศของตรุษจีน

จนเป็นที่กล่าวขวัญของบรรดานนักทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิต
ก็คือลูกนิมิตขนาดยักษ์ลูกนี้นี่เอง

ถือเป็นลูกนิมิตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้

เพราะว่ามีขนาดสูงเท่ากับตึกสองชั้น
วางบนขาเหล็กประดับม่านอย่างสวยงามเลยนะคะ
ตั้งตรงานอยู่หน้าประรำพิธี
เพื่อให้สาธุชนได้เดินรอดใต้ลูกนิมิตรนะคะ

แล้วก็ปิดทองใต้ลูกนิมิตเอา
เพราะคุณไม่สามารถไปปิดด้านบนของลูกนิมิตได้

ก็ปิดใต้ท้องลูกนิมิตรด้านล่างเวลาเราลอดเดินลอดไปนะคะ
จะได้ถือว่าเป็นสิริมงคลสูงสุดกับชีวิตด้วยนะคะ

ก็มีเหมือนกันเก้าลูกนะคะเก้าสิบเก้าลูก
แล้วก็เดี๋ยวจะแบ่งทั้งหมดเก้าลูกไปที่เก้าจังหวัดในเขตธุรกันดา

ก่อนที่จะขึ้นไปอุโบสถเนี่ยเห็นไหมคุณ
คุณสามารถเดินเรียงรายแล้วก็ปิดทองฝั่งลูกนิมิตไปได้เก้าสิบเก้าลูก
ใช้เวลาน่าจะประมาณสามสิบนาทีนะคะ

ตรุษจีนนี้ใครอยากเสริมความร่ำรวยความปังความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต
ก็อยากแนะนำให้ไปกราบไหว้
ขอพรที่วัดสว่างอารมณ์พร้อมกับไปปิดทองฝังลูกนิมิตกันด้วยนะคะ
รวมไปถึงลูกนิมิตขนาดยักษ์มหมาลูกนี้นะคะ
ไปกันได้ที่วัดสว่างอารมณ์งานเริ่มขึ้นแล้ว
ตั้งแต่วันนี้มียาวไปจนถึงยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เลยค่ะ

ยกมือไหว้ครับสาธุกันทุกคนนะครับ

ที่ไหว้จงไหว้เจ้ากันเสร็จแล้วหรือว่ายังไงเนี่ยก็ไปทำบงทำบุญ
ไหว้พระเสริมสิริมงคลกันไป

ทุกเทศกาลเนี่ยจัดให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนไปสักการะบูชา
มีกิจกรรมอะไรให้สนุกตลอดทุกเทศกาลเลย
มากเพราะว่าที่วัดนี้คนไปขอโชคเยอะ

ไปแล้วก็ไหว้พระแล้วก็ขอโชคกลับมาด้วย

เป็นสิริมงคลกับชีวิต